ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนไทยในต่างแดนกันก่อนเลยนะคะ

มีชายหนุ่มคนหนึ่งนะคะอายุ สามสิบสี่ ปี

ในรัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกาถูกฆ่าชิงทรัพย์ค่ะ
ใช่ครับตอนนี้บรรดายาดเองก็ยังคงนั่งรอความหวังนะครับว่า
แม่ของผู้ตายนั้นจะสามารถนำศพของลูกชายกลับมาประกอบพิธีที่เมืองไทยได้หรือไม่ครับ
ขณะนี้ญาติของนายสมโพธิอารมณ์สุขอายุสามสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยที่รัฐจอร์เจียนะครับที่

เพื่อเดินทางไปรับศพของลูกชาย

แล้วก็ส่งอัฐิกลับมาที่ประเทศไทยแทน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราประจำรัฐจอร์เจียของสหรัฐก็รายงานว่า
คนร้ายได้ดักยิงนายสมโพธิเสียชีวิตนะครับ
หลังจากที่นายสมโพธิปิดร้านแล้วก็กำลังเดินไปยังลานจอดรถ
ตามเวลาในเวลาเก้าโมงครึ่งนะครับของวันเสาร์ที่ผ่านมา
ตามเวลาที่สหรัฐนะครับ

ขณะที่ตำรวจเองก็กำลังตามหาคนร้าย
โดยนายสมโพธิได้เดินทางไปเรียนต่อปริญญาโทที่สหรัฐนะครับ

จึงได้มีการซื้อกิจการต่อร้านอาหารไทย
ซึ่งตั้งอยู่บนถนนลอเลนส์วิวนะครับเมื่อสองปีที่ผ่านมา
มันดาของผู้เสียชีวิตกล่าวเรียกร้องให้ตำรวจ
เร่งสืบสวนแล้วก็ตามจับกลุ่มคนร้ายให้เร็วที่สุด

และก็สมาคมไทยแห่งรัฐจอร์เจีย
ได้กำหนดวันพิธีสวดอภิษฐรรมศพขึ้นนะครับ
ในวันพุธนะครับตอนค่ำตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐ
ที่วัดพุทธบูชาเมืองแอตแลนต้าครับ